สวัสดีครับมาติดตามสถานการณ์น้ำสถานการณ์ฝนอย่างต่อเนื่องนะครับอันเป็นผลพวงมาจากหย่อมความกดอากาศต่ำที่สลายตัวจากพายุเซินกาตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับพายุลูกนี้ก็ได้อ่อนกำลังลงแล้วก็
ภาคเหนือตอนล่าง ภาพรวมนะครับจะสังเกตว่ากลุ่มก้อนเมฆฝนกระจายเต็มพื้นที่เลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ภาคอีสาน
จากนี้ยังมีพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางตอนบนจนถึงตอนกลางครับ
ส่วนบริเวณทางตอนล่างครับภาคตะวันออกภาคใต้ฝั่งอันดามันตอนกลาง
ก็เป็นจุดที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกในระยะนี้ค่อนข้างเยอะด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ที่ถูกดูดเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าว
ดังนั้นจึงทำให้ตอนนี้มรสุมค่อนข้างแรงคลื่นนั้นก็ยังคงแรงนะครับ
จุดที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงมากกว่าสามเมตรนะครับ
ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูพื้นที่เสี่ยงกันบ้างนะครับ

ฝนที่ตกมาจากหย่อมความกดอากาศต่ำนี้ก็อาจจะทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติอื่นตามมานะครับ
จุดแรกนะครับบริเวณที่เสี่ยงน้ำล้นตลิ่งนะครับ
มาดูที่บริเวณรุ่มน้ำโขงก่อนนะครับได้แก่บริเวณบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะครับ
จุดที่สองบริเวณที่มีน้ำมากเนี่ยนะครับได้แก่บริเวณ สุวรรณคูหานะครับ
จังหวัดหนองบัวลำพูบริเวณอำเภอเมืองอุดรธานีนะครับ
มาดูที่รุ่มน้ำกกนะครับบริเวณที่ตอนนี้น้ำล้นตลิ่งแล้วนะครับ
ก็คือบริเวณอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ

ไปด้วยบริเวณจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดเคืองในจังหวัดอุบลรา
ชธานีชนบทจังหวัดขอนแก่นนะครับ

ภูมิรวมไปถึงมหาชนะชัย

ยกระบัดอำเภอสามเงาจังหวัดตากนะครับจุด
ก็คือหมู่บ้านอีนอร์ตำบลศรีสา
ครอำเภอศรีสาครจังหวัดนราธิวาสนะครับ

ตำบลยะหาจังหวัดยะลานะครับ
นี่คือจุดที่ต้องเฝ้าระวังใครอยู่บริเวณ

ชการด้วยนะครับหลังจากนี้เป็นต้นไป
สถานการณ์ฝนเป็นอย่างไรมาดูกันหน่อยนะครับ
จากการคาดการณ์หลังจากนี้ต่อไปอีก

ของประเทศไทยหลังจากนั้นเนี่ยนะครับ

หายไปหลังวันพฤหัสบดีนะครับ
กลุ่มฝนนั้นจะหายไปจาก

จะไปเน้นตกในบริเวณพื้นที่ภาคตะวัน
ออกภาคใต้ตอนบนนะครับดังนั้นใคร
ที่อยู่บริเวณดังกล่าวก็คงต้องติดตามประกาศ

ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ